เราจะเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงพักที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายซึ่งก็ดีแล้วแต่มันอุกอาจมากนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ คืนสิบสี่มกราคม อืม นี่คันนี้มาแล้ว
ขับมาถึงเนี่ยแล้วมาชักปืนเนี่ยกราดยิงอยู่หลายนัดที่หน้าโรงพักนะฮะ
ก่อนจะขับรถหลบหนีไป นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ คันนี้ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาที สิบสี่มกราคมนะครับ
คือแน่นอนว่าอย่างนี้อุกอาจนะฮะ แล้วมันก็ต้องตามตัวแล้วครับว่าเออเกิดอะไรขึ้น

ขับมาแล้วก็ชักปืนออกมาแล้วก็ยิง
ถามว่าแถวนี้มีผู้มีคนไหมมีนะครับ

นั่นพี่วินหรือเปล่าใช่ไหมขวามือน่ะ อืม
ใส่เสื้อกั๊กนะฮะเหมือนกับใช่ไหม

ร้านรวงข้างทางซ้ายขวานี่เห็นไหมฮะ

แล้วกระสุนปืนนะ นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้
พอขับมาแล้วก็เปิดกระจกแล้วคนขับก็ชักปืนยิงใส่ที่หน้าโรงพักอยู่หลายนัดเนี่ย
ก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
คือมีกลุ่มผู้ชายเนี่ยวิ่งตามรถไปนะฮะ
หลังจากที่รถคันนี้ยิงเสร็จแล้วก็ขับออกไป
คาดว่าอาจจะเป็นคนแถวนั้นที่เขาวิ่งไล่ตามกัน

วันนี้เราตามความคืบหน้าให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีหลายมุมนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามเนี่ยนะที่ท่านเห็นเลยไล่ไปตามจุดต่าง

นี่ฮะแล้วไปมีภาพที่ปั๊มน้ำมันอีกนะครับ
ปั๊มแถวถนนเรียบทางด่วนทุ่งครุ

จับได้ทุกมุมทุกทางทุกที่เลย
แต่ตอนที่ไปที่โรงพักนี่ดูดึกแล้วนะ

ว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงสายยังไงก็ไม่รู้
อาจจะเป็นจังหวะต่อเนื่องไล่ตามกล้องไปเรื่อย
เอาเป็นว่าคันนี้นี่แหละนะครับ
วันนี้ตำรวจสพพระประแดงไล่ตามจนเจอแล้วนะฮะ

นอกจากทะเบียนชัดแล้วนี่ซูมเยอะก็เห็นหน้าเหมือนกันนะ
ใช่เป็นผู้ชาย

นี่ฮะวันนี้ไปตามจับได้แล้วนะครับ
สพพระประแดงแล้วก็ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
นายธันนิธิวิวัฒน์สุนทรกุลชื่อเล่นชื่อหยก

นี่เขาเป็นกรรมการบริษัทขนส่งหรือว่าโลจิสติกแห่งหนึ่งนะฮะ
กำลังจะขับรถเข้าบ้านพักในหมู่บ้านแถวเรียบทางด่วนทุ่งครุกรุงเทพ

ที่ขับไปก่อเหตุเนี่ย พระประแดงสมุทรปราการ เป็นพื้นที่รอยต่อกันแล้วรถคนละคันเลยใช่ไหม

นี่ฮะคนนี้เลยครับนี่คนนี้เลยหยกนะ

หยกธันนิธิอายุยี่สิบเก้าปีแล้วนะ

อ่าเดี๋ยวต้องรอฟังว่าเออเกิดอะไรขึ้น
หยกนะหยกไปเกิดอะไรขึ้นขับรถไปแล้วเนี่ยไปยิงอยู่หน้าโรงพักเนี่ย

สารภาพว่าก่อเหตุจริง

แต่ว่าที่ผมยิงน่ะมันปืนแก๊ป

แต่ตำรวจบอกว่าไม่จากพฤติกรรม
พฤติการแล้วมันไม่น่าจะใช่ปืนแก๊ป

ก็เค้นสอบนะเค้นสอบสุดท้าย
หยกเนี่ยยอมรับสารภาพว่า

มีแต่เสียงนะเป็นสิ่งเทียมอาวุธชนิดหนึ่ง

คือเป็นเสียงเหมือนยิงแต่ไม่มีลูกกระสุน
ไม่มีกระสุนอันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะไม่มีกระสุน
บางทีเขาถ่ายหนังถ่ายละครจะใช้อะไรประมาณอย่างเนี้ยนี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นในรถนะครับรถคันที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
ไม่ใช่รถคันที่ไปตามตัวเจอที่จะขับเข้าหมู่บ้านนะ ไปเจอปลอกกระสุนปืนนะฮะ ค่ะ
อันนี้เป็นรถอีกคันนึงรถคันที่ไปขับที่ตอนที่เจอ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจตรวจคันที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะ
คือไปเจอปลอกกระสุน เนี่ยคันนี้ ทีนี้ก็จำนวนต่อหลักฐาน
ค่ะ เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าเออตกลงแล้วเป็นปืนแบบไหนอะไรยังไง
คือถ้าเป็นแบล็งกันหรือว่าปืนไม่มีลูกจริงเอาแล้วปลอกมายังไงอะ
ที่แรกบอกปืนแก๊ป ต่อมาบอกแบงค์กัน มีแต่เสียง
สักพัก นี่แล้วมาค้นบ้านเขาด้วยเห็นไหม
โอ้โหปืนเยอะมากนะเนี่ยลูกกระสุนก็เยอะ

คือจริงคนที่เขาชื่นชอบกีฬาเล่นปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยการจะมีกระสุนเอาไว้ซ้อมหรือปืนเก็บสะสมอะมันก็ไม่แปลกถ้าคุณซื้อมาอย่างถูกต้องมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ก็มีได้ จะมีกี่กระบอกก็มีได้มีกระสุนเก็บไว้แต่ว่าถ้าตามกฎหมายคุณอย่าไปใส่ กระสุนในแมกกาซีนอะไรพวกนี้ก็แล้วกัน
ต้องแยกส่วนเท่านั้นเวลาจะพกพาไปไหน แต่คำถามก็คือว่าโอ้โหพอมาค้นบ้านแล้วคุณปืนเยอะกระสุนเยอะขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิ ตำรวจเอาหมายค้นไปตรวจค้นที่บ้านนะฮะของหยกธันนิธิเนี่ยนะครับปืนนี่เยอะนะฮะปืนสั้นปืนยาว
นี่ทั้งหมดก็ต้องเอามาตรวจสอบตรวจพิสูจน์กันรวมทั้งรถเก๋งคันสีเหลืองด้วยที่ขับไป ก่อเหตุ ในจำนวนปืนที่หยกเขามีเนี่ย มีอยู่กระบอกหนึ่งที่ไม่มีใบอนุญาตครอบครองนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ

ก็ไม่เป็นไรก็คุณจะมีปืนมีกระสุนถ้าคุณมีใบอนุญาตค่ะก็ตรวจสอบตรวจพิสูจน์กันนะครับครับ
ครับ บีบีกัน ลูกบีบีกันตัวเล็กครับ อ่าใช่ครับ อันนี้ใบอนุญาตในนั้นครับ อ๋อลูกเล็ก แล้วก็บอกนี่อะ ใบอนุญาตมีใบอนุญาตอยู่นี้นะครับ อ้าวก็ไม่เป็นไรก็
คุณจะมีปืนมีกระสุนถ้าคุณมีใบอนุญาต ก็ตรวจสอบกันไปอันไหนไม่มีใบอนุญาตอันนี้ก็ผิดกฎหมาย

ใช่ไหมฮะแต่คำถามก็คือว่าไอ้คืนวันนั้นสิบสี่มกราคม ที่ขับรถเก๋งคันสีเหลืองไปที่โรงพักสพพระประแดง

คุณเปิดกระจกแล้วก็ยิงออกไปเนี่ยจะเป็นปืนอะไรก็เดี๋ยวก็ไล่ตรวจสอบอีกทีแต่ว่าทำไปทำไม

ทำไปทำไมนี่นะฮะคือนายทันนิธิหรือว่าหยกบอกว่าอ๋อที่ผมไปยิงปืนหน้าโรงพักวันนั้นเนี่ย

ผมเมา เมาไปกินเหล้ากับเพื่อนมา เมาแล้วก็เครียดด้วย

คูณสองเลยเครียดด้วยเครียดเรื่องงาน แล้วมีปัญหาชีวิตอีกหลายอย่าง ผมก็เลยขับรถไปแล้วผมก็เปิดกระจกแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าไม่ได้มีเจตนาจะไปยิงหน้าโรงพักมันประจวบเหมาะอรัชพร

ขับไปตรงนั้นเนี่ยโอ้โหมันจังหวะขับรถผ่านเปิดกระจกเหนียวไกลลั่นปืน
คือเครียดตรงหน้าโรงพักพอดีเลย

ส่วนที่มีปืนอยู่เต็มบ้านก็ผมชอบปืนผมไปซ้อมยิงปืนที่สนามเป็นประจำ
วันนั้น กินข้าวแล้วก็เครียด
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจยิงหน้าผมครับ

เราเครียดเรื่องอะไรอะหยกเราเครียดเรื่องอะไรคะ
ผมทำงานหลายงานนะ โอเค
งั้นจบตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้พี่ตำรวจครับ
โอ้โห นี่ต้องโดนเมาแล้วขับอีกข้อหาด้วยไหม
นี่หลายข้อหาเมาแล้วขับ
พกพาไปในทางพกแบบพาอาวุธปืนไปทางสาธารณะ

อันครอบครองไม่มีใบอนุญาตอีก
แล้วคุณก็ยิงปืนในที่สาธารณะอีก

แล้วพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยพูดตรงคือน่ากลัวนะฮะ
คือจะบอกว่าอย่างนี้เท่ากับว่าเวลาคนที่
คุณเป็นคนชื่นชอบปืนคุณมีปืนในครอบครอง

คุณก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการระบายความเครียดอย่างนี้เหรอคะ

ยิงขึ้นฟ้าแล้วมันกระสุนมันตกใส่หลังคาบ้านชาวบ้าน

มันโดนคนตายมาหลายเคสแล้วนะคะ
แม่บ้านของหยกนะฮะ
แม่บ้านของนายหยกธันนิธิบอกว่า
คือความจริงแล้วเนี่ยหยกเขาเป็นคนแบบใจดีมากเลยนะ

เมื่อวานนี้เนี่ย ขับรถเก๋งสีเหลืองออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แล้วขับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งตอนตีหนึ่งกว่า
จนกระทั่งรุ่งเช้าหมายจับหมายค้นมาแสดงที่หน้าบ้าน
ก็เลยมารู้ข่าวว่าอ๋อถูกจับเพราะว่าไปยิงปืนหน้าโรงพัก
ที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่าเขาเครียดเรื่องงานเรื่องธุรกิจขนส่งของครอบครัวด้วย
เมื่อสองวันก่อนจะเกิดเหตุ
ยังออกไปยิงปืนอยู่ลานย่าหลังบ้านอยู่หลายนัดเหมือนกัน

โอ้โหถ้าคุณจะมีปืนแล้วคุณไม่ได้ยิงที่สนามซ้อม
แต่คุณยิงในที่สาธารณะแบบนี้อย่ามีเลยค่ะ

คุณออกไปยืนลานสนามย่าแล้วคุณยิงไปเนี่ย

คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอาม่าของหยกนะฮะ
อาม่าของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเขาเครียดเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว
แล้วที่สำคัญก็คือหลานชายเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่า
อารมณ์แปรปรวน ยืนยันว่าไม่ใช่คนใจร้อนไม่เคยทำร้ายใคร
ไม่เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน
สาเหตุที่ทำในวันนั้นเนี่ยเพราะความเครียดล้วน
ก็วันนี้น่าจะต้องเคยถูกโดนดำเนินคดีแล้วล่ะค่ะ

อาม่ายังตกใจอยู่ดีมายิงปืนที่บ้านสองสามนัด

อาม่าแปลว่าเขาก็ยิงมาหลายรอบแล้วอะสิ

แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่อาม่าบอกจริงว่าเขาป่วยเป็นไบโพล่า

เพราะว่าเป็นอันตรายกับตัวเองด้วย

คุณชมพู่สลันพัฒน์ได้คุยกับบรรดาเพื่อนบ้านนะฮะที่บ้านอยู่ติดติดกันเนี่ยบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่งยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่หลายนัด

ก่อนจะได้ยินเสียงปืนที่ยิงขึ้นฟ้า
ได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ด้วยนะ

ผู้ต้องหามีจักรยานยนต์ด้วยแบบเร่งเครื่องจักรยานยนต์อยู่ที่บ้านแบบดังสนั่นเลยอะเบิ้ลเครื่อง
แล้วมีเสียงคนทะเลาะกันแบบเสียงอย่างรุนแรงเลย

เพื่อนบ้านบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
ได้ห้าปีบ้านอยู่ติดกับผู้ต้องหาเลย

คือความจริงแล้วหยกเขาก็เป็นคนที่นิสัยดีนะ
ก็ดูมีน้ำใจดีพูดจาดีมีอะไรก็แบ่งปันกัน

แต่ก็เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านบ้าง

อืม

เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ยยึดปืนของกลางยึดกระสุนยึดรถยนต์ทั้งหมดของนายหยกธนิธิไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ฮะขับมาเรียบร้อยแล้ว
สีเหลืองเมื่อกี้ต้องยึดมาก่อนนะครับ
สพพระประแดงก็แจ้งข้อหาไปนะครับเรื่องของอาวุธปืนนะการ
พาอาวุธปืนการยิงปืนนี่นะฮะที่เหลือเนี่ยต้องขยายผลต่อ คือที่แน่ๆเขาบอกคืนนั้นเขา
เมา อันนี้เมาแล้วขับก็ต้องโดนแล้วนะ ค่ะ โดนอีก

เกิดไปตกใส่หลังคาบ้านใคร

มีหมดเลยจริงปืนสั้นปืนยาว

แล้วก็จริงถ้าป่วยจริงไม่ควรมีอาวุธไว้ในครอบครอง

ที่ว่าทางอาม่าเขาบอกว่าเขาเป็นไบโพล่า

จริงยิ่งต้องไม่มีค่ะอันตรายมาก